ส่วนเรื่องนี้ไปดูอาหารกลางวันเด็กในโรงเรียนกันหน่อยคุณผู้
ก็เป็นประเด็นขึ้นมาหลังจากที่มีคนไปโพสต์ภาพ
อาหารกลางวันเด็กของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมาค่ะ

อันนี้มันมีข้าวมีต้มจืด

โรงเรียนนี้เขาบอกว่ามีเด็กนักเรียนพันคน
ผู้ปกครองบอกลูกเนี่ยขอขอตังค์ทุกวันเลยนะคะ

เขาบอกว่าข้าวมันกินไม่อิ่มนะคะ

เป็นอาหารกับถาดอาหารมีกับข้าวก็คือแกงจืด
ถาดเนี่ยเป็นขนมสามชิ้น

ถาดเหมือนมีแกงฟักแล้วมีขนมสองชิ้น

คือมันเหมือนผักนี่คือแตงกวาชิ้นหนึ่ง
ไข่โปรตีนคือไข่หนึ่งฟอง

แต่ดูแล้วดูเหมือนกับว่า

ไข่ลูกเขยเนี่ยเขาต้องเอาไปทอดด้วยนะ

ไม่รู้เหมือนกันก็ อาจจะมีนิดๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหตายแล้ว
อันนี้แต่สำคัญก็คือว่า
คุณค่าทางโภชนาการแล้วก็ความอิ่ม
อิ่มไหมในวัยเจริญเติบโตนะคะ

ก็คือพอเห็นภาพนี้แล้วบอกว่าเป็นอาหารกลางวันเด็กนักเรียน
ทุกคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่าง

นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปพบกับ
คุณอาริยวาธไทยสงฆ์ผู้อำนวยการโรงเรียนนี้

เขาบอกว่าอาหารกลางวันโรงเรียนเนี่ย

มีคนรับผิดชอบมีคณะทำงานที่ชัดเจน
มีการประชุมสรุปปัญหาและแนวทางพัฒนา
เพื่อให้เกิดผลดีกับนักเรียนพาไปดูด้วยนะคะ

ก็เลยใช้วิธีเอาอาหารจัดส่งให้เด็กไปทานบนอาคาร
แล้วให้ครูประจำชั้นกับนักเรียนตักอาหารทานกันเอง
ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์ใหญ่สันนิษฐานบอกว่า
อาจจะมีนักเรียนบางคนตักอาหารให้น้อย
แล้วก็ไปถ่ายรูปลงในโซเชียล

ซึ่งเขาเป็นอันรับรู้กันว่า
ถ้าสมมุติว่ากินแล้วไม่อิ่มก็สามารถตักเพิ่มได้

แต่ว่าถาดนั้นมันอาจจะตักตอนแรกอาจจะน้อย
แต่จริงแล้วถึงไม่อิ่มก็เติมได้อยู่ดีนะคะ
ทีนี้แนวทางแก้ปัญหาเนี่ยผอบอกว่า
หลังจากนี้จะกำกับควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็จะจัดจุดรับอาหารให้เพียงพอให้ทั่วถึงด้วยค่ะ
แล้วก็ให้คุณครูประจำชั้นแล้วก็นักเรียนเนี่ย

ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็เริ่มเมื่อวาน
ซึ่งว่าผมผมก็ยังกำลังหาสาเหตุอยู่ครับว่าเกิดจากประเด็นไหนครับ
ก็ผมผมได้สอบถามหัวหน้าโครงการอาหารกลางวันนะครับ อ่า

แล้วก็โดยหลักก็คือว่าหากไม่พอเด็กก็สามารถเรียกเพิ่มได้
นะครับ ก็คือสามารถเรียกเพิ่มได้จนอิ่ม
ซึ่งทางถ้าเราตามข่าวกันเนี่ยก็มีการเพิ่มงบประมาณค่าอาหารกลางวัน
เด็กนักเรียนเด็กเล็กแล้วก็ถึงปฐมหกทั่วประเทศ
เมื่อต้นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะคะ
มีการปรับค่าอาหารกลางวันให้ตามขนาดโรงเรียนต่อคนต่อวัน สี่ กลุ่ม
ด้วยกันตามนี้นะคะถ้า หนึ่งถึงสี่สิบ คนก็ สามสิบหก บาท
สี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยคนก็ยี่สิบเจ็ดบาทอย่างโรงเรียนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนขึ้นไป
เพราะว่าเด็กพันคนใช่ไหมคะก็จะได้งบประมาณคนละยี่สิบสองบาท
เอามาปรุงอาหารให้เด็กเด็กนะคะแต่ทีมงานเราก็เนี่ย
นั่งดูอาหารกลางวันเด็กแล้วก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่า
มันเหมือนกับมีไข่นะคะมีขนมมีโปรตีนจากไข่
มีขนมมีผัก แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตแต่ว่าผักน้อยไปไหมนะคะแล้วโปรตีนก็เหมือนกับหลายๆมื้อที่มีการโพสต์มาก็จะเห็นแต่ไข่
เนื้อสัตว์เด็กก็ไม่รู้ได้ทานหรือไม่นะคะ
ยังไงก็มื้อละยี่สิบสองบาทก็ฝากบริหารตรงนี้
ให้เด็กได้อิ่มแล้วก็ได้มีความสุขกับการทานอาหารกลาง
คือถ้ามองต่อหัวเนี่ยมันอาจจะน้อยแต่ถ้าจำนวนเด็กมันเยอะมากขึ้นเนี่ย
หลักการครับซื้อของยิ่งซื้อเยอะมันจะได้เยอะครับ
ลองไปลองบริหารจัดการดูให้ดีฮะ